ไปดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งน่าตื่นเต้นมากที่สวนสัตว์ที่ญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ
คือหนูน้อยวัยสองขวบเนี่ยครอบครัวเขาก็อุ้มไปดูสัตว์ไปดูสิงโต
และสิงโตเขาอยู่ดีก็กระโจนเข้าใส่โอ้โหแต่เป็นกระจกนิรภัยกั้นอยู่

โอ้โห คุณผู้ชมดูสิ แต่ได้ยินเสียงเด็กยังหัวเราะอยู่นะ ตกใจนะ
ใช่คือเด็กตอนแรกบอกว่านี่ไงเห็นแล้วสิงโตน้องพูดแบบนี้
เด็กยังหัวเราะอยู่แล้วแล้วคุณดูท่าเขา
เขาก็ลงมานั่งดูปกติเหมือนไม่มีอะไรพอน้องหันหลังเท่านั้นดูสิ
เจ้าป่าไม่จู่โจมคนจากข้างหลังสิ
โอ้โหกระโจนมาเต็มแรงวิ่งมาเต็มแรงคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สวนสัตว์ในเมืองจิบะของญี่ปุ่นนะคะ
หนูน้อยสองขวบก็ยืนดูสิงโตอย่างเพลิดเพลินแล้วก็แค่เสี้ยววินาทีเนี่ย
พอหันมาหันหลังมา หันหลังปุ๊บเตรียมกระโจนเนี่ย
โอ้โห สิงโตตัวนี้น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า กิโลกรัม
โชคดีกระจกนี้เป็นกระจกนิรภัย
ซึ่งทางสวนสัตว์เพิ่งนำมาติดเมื่อเดือนที่แล้ว
ใช้คำว่าเพิ่งนำมาติด เมื่อเดือนที่แล้ว
แต่ทางด้านพ่อแม่เขาค่อนข้างมั่นใจกับระบบความปลอดภัยนะ
เพราะเนี่ยจังหวะกระโจนมาก็เสียงพ่อแม่ที่ถ่ายคลิปก็หัวเราะเหมือนกัน
คือสิงโตพอกระโจนเข้ามาเนี่ยคือเหมือนกับไม่ละความพยายามไง
ยังใช้เท้าเนี่ย ตะกุยตะปบอยู่เลยคุณผู้ชม ตะกุย
คลิปวิดีโอนี้ถูกโพสต์ลงยูทูปเป็นข่าวดังในญี่ปุ่นนะคะ
หลังจากเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เปิดเผยกับสื่อท้องถิ่นว่าสิงโตตัวนี้ชอบกระโจนใส่เด็กเล็ก
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์บอกบอกว่าเขาอยากเล่นกับเด็ก
อยากนี่อยากเล่นเหรอคะแต่ก็ว่าไม่ได้เขาตัวใหญ่เนอะ

แล้วมันต้องเล่นตอนเด็กหันหลังด้วยดูสิ
จ้าเอ๋อย่างนี้เหรอ เนาะ โอ้โห ขอบคุณกระจกนิรภัยค่ะ อืม
แต่หน้าตาเขาก็เจ้าป่าเนอะ
เห็นท่าวิ่งมาแล้วก็โอ้โห
คือจริงจะว่าไปแล้วจังหวะที่เห็นที่น้องหันหน้าเข้าหากรงนะคะ
แล้วก็สิงโตเดินลงมาจากบันไดแล้วก็ทำท่าหมอบ

เหมือนจะหมอบและนิ่ง เหมือนจะหมอบและนิ่งแต่แอบเห็นอยู่กันว่าสายตาจ้องสายตาจ้องแล้วคืออยู่ท่านี้หันหลังปุ๊บขึ้นอย่างนี้เลย

เด็กคนนี้โตมาจะต้องเอาคลิปนี้โพสต์ลงโซเชียลนะ
แต่น้องเขายังยังไม่ตกใจอารมณ์ดีหัวเราะอยู่ ใช่ค่ะ